เรื่องของการขับรถต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง
คุณผู้ชมไม่เขามาชนเราเราก็อาจจะไปชนเขา
ส่วนที่จังหวัดชนบุรีเนี่ยหนุ่มบิ๊กไบท์กำลังซิ่งมาเลยครับ
จู่รถไปเกี่ยวกับกระจกมองข้างของกระบะ
ล้มสิครับคุณผู้ชมนะฮะล้มแล้วตัวเองก็เสียชีวิต
สภาพรถจากบิ๊กไบท์มันกลายเป็นเศษเหล็ก
โอ้โหยับเยินมากแล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกล้องวงจรปิดจับภาพไปได้ไปชมครับ
เขามีกล้องทั้งข้างหลังแล้วก็ข้างหน้า
เห็นตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุแล้วก็เนี่ยไปเลยฮะลงไปแล้วครับ

มันเหมือนฉลับเสียหลักแล้วเขาก็ตกข้างทาง
แล้วก็ไปเกี่ยวกับกระจกมองข้างกระจกข้าง
หล่นไปข้างแบบนี้นะฮะ
รถนี่พังยับทีเดียวครับแล้วเขาขับมาเร็วมาก
คือเขาพยายามจะแทรกกลางระหว่างรถบรรทุกกับรถกระบะ
แต่ตัวเขาเองดันไปเฉียวกับกระจกมองข้างของกระบะ
ก็เสียหลักตกไปชนต้นไม้อย่างจังนะฮะ

ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลหนองไผ่แก้วอำเภอบ้าน

นะฮะสิ่งที่มันไปเห็นคือโอ้โหมันมันเละเทะไปหมดนะฮะ
นะมีร่างของนายบำรุงศักดิ์หมั่นประโคนอายุยี่สิบสองปี
ซึ่งเป็นคนขับบิ๊กไบท์เนี่ยนะแต่ว่าเขาเป็นชาวจังหวัดบุรีรำ
นะฮะเสียชีวิตอยู่แล้วดูรถสิฮะ สภาพแบบเศษเหล็กเลย
เป็นเศษเหล็กไปเลยครับค่ะนะในศพของผู้เสียชีวิตเนี่ย
กรามหักเลยริมฝีปากขวาคุณผู้ชมมันฉีกขาดไปถึงจะถึงหูอยู่แล้วอะ
ซี่โครงก็หักด้วยนะตรวจสอบร่องรอยรถเนี่ยเสียหายมาก
นะฮะเป็นทางยาวไปที่เขาถลายลงไปเนี่ยประมาณสิบเมตร
ต้นไม้ก็ถูกชนไปนะฮะซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่พบศพเนี่ยสิบห้าเมตรนะครับ
นะฮะส่วนรถคู่กรณีเป็นกระบะอีซูซูสีบรอนเงินเนี่ย
เขาติดหลังคาและจอดอยู่ข้างทางสภาพกระจกมองข้างซ้าย
ก็แตกด้วยจากการถูกบิ๊กไบท์เฉียวชนไปทีนี้ไปสอบถามเจ้าของกระบะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ขับมา
ขับมาจากแยกไฟแดงหนองปลือกำลังจะไปทำงานโดยขับอยู่เลนขวาสุด
รถเก๋งอยู่ข้างหน้ารถบรรทุกอยู่ซ้าย
แต่จู่บิ๊กไบท์เนี่ยมาด้วยความเร็ววิ่งแทรกกลางมาเลย

ภาพมันเห็นชัดนะเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เห็นไหมแทรกไปเลย คือเวลาขับรถแทรกกลางเนี่ยมันมีแรงดูดของรถสองคันด้วยไง
แล้วก็ลงข้างทางไปเองเลย

หลังจากเกิดเหตุแล้วเขาก็เลยเอาภาพในกล้องของเขา
ที่ติดเอาไว้ไปให้ตำรวจแล้วก็ไปตรวจสอบหาสาเหตุ
แล้วก็เดี๋ยวจะเรียกคนขับกระบะคู่กรณีไป
สอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะครับ